อ่าเหตุการณ์ขโมยขโจรมาอีกแล้วค่ะผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบแปดปี
ทำทีเข้าไปในร้านทองโอ้เสียจ้ามาซื้อทอง ค่ะ
เลือกทองเลือกไปเลือกมาได้สร้อยคอทองคำหนักประมาณสองบาท
รวมมูลค่าสักประมาณสี่หมื่นบาทเอาพอได้แล้วตบตบกระเป๋า
ไม่มีเงินสดทำไงอะขอโอนได้ไหมบอกพนักงานที่ร้านขอโอนได้ไหม
ค่ะ พนักงานบอกว่าได้ อ่า เอาล่ะยกโทรศัพท์มือถือมาทำท่าโอน
แต่ถ้าเกิดว่าใครใช้โมบายแบงกิ้งเนี่ยก็จะรู้ว่าเวลาโอนเงินเนี่ย
มันต้องยืนยันสองครั้งครั้งแรกเนี่ยกดไปก่อน
ลายทางถูกไหมมันจะขึ้นมาเลยคล้ายสลิป จะมีชื่อคนนี้ใช่ไหม
เงินเนี่ยใช่ไหม หลังจากนั้นต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่ง
แต่ยืนยันครั้งที่สองผู้ชายคนนี้ไม่กดค่ะโชว์แค่นั้นแหละ
ทำทีว่าโอนแล้วพนักงานโทรไปหาเจ๊อีกสาขาหนึ่งนะคะ
เป็นร้านทองเยาวราชชากค้อสาขาจุดเกิดเหตุเนี่ยสาขาสอง
ไปอีกสาขาหนึ่งที่ศรีราชาชนบุรีเจ๊เจ๊ได้รับเงินหรือยัง
เจ๊บอกยังไม่ได้ทีนี้ดูกล้องวงจรปิด
บอกผู้ชายคนนี้หน้าตาคุ้นมากเลยเหมือนกับว่าเคยก่อเหตุที่สาขาแรกมาแล้ว
สาขาหนึ่งวันที่ยี่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
เจ๊บอกว่าหลอกล่อมันไว้นะหลอกล่อมันไว้นะ

พนักงานค่ะไหวพลิบดีมากพยายามหลอกล่อพยายามชวนคุย
ปรากฏว่าตลบหลังค่ะเจ๊โทรแจ้งตำรวจ
สุดท้ายถูกควบคุมตัวได้นะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายพลกรสิริวัลอายุยี่สิบแปดปี
ที่สุดแล้วถูกตำรวจสพนขาม
คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลักฐานมันทนโทษดิ้นไม่รอดหรอกค่ะ
คุณผู้ชมทีนี้เราไปพูดคุยกับเจ้าของร้านทอง
เจ้าของร้านทองบอกว่าจำได้ปะโถ
ผู้ชายคนนี้มันเคยมาก่อเหตุแล้วครั้งหนึ่ง
สาขาแรกคือสาขาเกาะโพอำเภอกเกาะจันทร์ชนบุรี
ตอนนั้นมันได้ไปคือเป็นสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท
สร้อยข้อมือหนักสองสลึงหลักฐานชัดเจน
กล้องวงจรปิดจับภาพได้

ตำรวจบอกว่าคนร้ายรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
ร้านทองทั้งสองสาขาเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก่อเหตุอีกร้านหนึ่งด้วย
ถามว่าเอาไปทำไมมาก่อเหตุทำไมนี่ไงผีพนันเข้าสิง
หนี้พนัน ก่อนหน้านี้เป็นเจ้ามือรับพนันหวยใต้ดิน
แต่ถูกโกงไปก็เลยลงมือเกาะเหตุนี้เพื่อเอาเงินไปใช้หนี้
ค่ะ ผีพนัน